ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับเมื่อคืนนี้ประมาณตีสามห้าสิบนะฮะ
ก็มีเหตุยิงกันเสียชีวิตหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ถนนพัฒนาการคูขวางตะบนคลังอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คือทะเลาะกันในผับก่อน แล้วก็มีกาดไปห้ามกาดของผับ
ออกมาที่ลานจอดรถนะฮะมาเจอกันอีก วิวาดกันอีก
เห็นก็ไปห้ามอีกทีเนี้ยมีคนนึงจะไปแทงกาดเลยเพราะว่าโมโห
กล้องวงจรปิดเขาจับภาพไว้ได้นะครับกาดก็เลยยิงเขาใส่
ยิงปืนใส่เข้าไปโดนจนเสียชีวิตนะครับ
ตีสามกว่าเมื่อคืนนี้ในท้องที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นเหตุยิงกันที่บริเวณลานจอดรถหน้าผับแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเมืองนะครับ มี ผู้บาดเจ็บในตอนแรก
ก่อนไปเสียชีวิตนะฮะที่โรงพยาบาลชื่อว่านายวุฒิพงศ์
แสะอามัดอายุยี่สิบห้าปีถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่หน้าอกขวาหนึ่งนัดนะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่า เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับคือตรวจสอบจากภาพ
กล้องวงจรปิดด้วยก่อนเกิดเหตุนายวุฒิพงศ์
ผู้ตายพร้อมกับเพื่อนอีกสองสามคนมาเที่ยวที่ผับแห่งนี้
มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
แต่ว่าในผับเนี่ยมีกาดเข้ามาห้ามเข้ามาปรามเอาไว้ก็แยกกัน
หลังจากผับเลิกนายวุฒิพงศ์กับเพื่อน
ก็เดินมาที่ลานจอดรถหน้าผับเพื่อจะเอารถกลับบ้าน
ไปเจอกับวัยรุ่นกลุ่มเดิมในผับฮะที่มีเรื่องกันนั่นแหละ
ก็ตามมาหาเรื่องกันอีกนายสอนชัยชุมนุมวัน
อายุสามสิบห้าปีที่เป็นกาดของผับก็มาห้ามอีกนะครับ
ทีนี้วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มไม่พอใจโดยเฉพาะนายวุฒิพงศ
ไม่พอใจมากที่กาดเข้ามายุ่ง ก็เลย ไปมีเรื่องทะเลาะ
กับนายสอนชัยที่เป็นกาดนะฮะ ซึ่งนายวุฒิพงศ์เนี่ย
หยิบมีดที่อยู่ตรงรถเข็นจะไปแทงนายสอนชัยที่เป็นกาด
แต่นายสอนชัยหลบทันแล้วใช้ปืนลูกซองยิงสวนไปหนึ่งนัด
กระสุนเข้าหน้าอกนายวุฒิพงศ์ล้มฟุบลงไปกับพื้น
ก่อนที่นายสอนชัยจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
กาดเนี่ยไปไป พยายาม ห้ามว่ากลับแยกครับ ไป ห้าม อ่าอืมคือมีมีเรื่องกันระหว่างผู้ตายกับกูกรณีอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทางทางที่ร้านนี้เขาเขาเข้าไปห้าม อืมแต่ว่าทำให้ผู้ตายเขาไม่พอใจอะ ด้วย อืม ครับ เออน่าจะพนันเลยครับก็ เลย เออยิงไปห้ามทำตายอีเหลือกันแล้วนี่นะเด็กเล่าให้ฟังนะครับ เออ ซึ่งผู้ตายเขาไปหยิบมีดไปหยิบมีดก็คือทางทางนี้ก็ อ่า

รองภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
บอกว่าล่าสุดนายสอนชัยผู้ต้องหา
เข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
สารภาพว่าก็ยิงเขาจริงนั่นแหละจนเขาเสียชีวิต
แต่ถูกผู้ตายจะใช้มีดมาแทงก่อน
ยิงสวนออกไปหนึ่งนัดแล้วก็หนีไปเพื่อตั้งหลัก
ก่อนจะให้ญาติติดต่อตำรวจ ค่ะ แล้วก็พามามอบตัวนะฮะ